คุณผู้ชมคุณชิสาคุณมรดี

ย้ายบ้านก็ต้องเรียกช่างหรือเปล่าคุณ

ย้ายบ้านแบบย้ายทั้งหลัง
ยกบ้านเขาเรียกพิธีกรรมคือหามบ้าน

เขาเรียกว่าหามบ้านหรือว่าหามเริน
เป็นเป็นวิธีการย้ายบ้านทั้งหลัง

ขัดขัดกันกันเป็นฝาบ้านเนอะแล้ว

สักประมาณห้าสิบเมตรได้มันก็ไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่

ขนาดของบ้านห้าคูณหกเมตร

กิจกรรมนี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สิบตำบลควนสตออำเภอควนโดนจังหวัดสตูลครับ
ทางด้านของนายชัยชนะมันเละอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
เขาก็บอกว่านี่คือบ้านหลังนี้เขาขายให้กับหลานชาย
คือนายเฉลิมชัยราคา สามพัน บาทเท่านั้น
เดี๋ยวนะคะบ้านหลังนี้ราคาสามพันบาทสามพันบาท

เขาก็เลยขอต้องบอกว่าไม่ได้คิดค่าโยกย้าย
เป็นการขอแรงชาวบ้านแล้วทหาร
ช่วยกันหามบ้านหน่อยจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง
จากบ้านของลุงไปในที่ของหลานนะครับคุณผู้ชม
ห่างออกไปสักห้าสิบเมตรก็ใช้เวลาแค่สิบนาทีนะ

สำหรับประเพณีชาวบ้านโดยเฉพาะชาวใต้เขาเรียกว่าหามเริมหรือว่าหามบ้าน
หาดูยากในยุคปัจจุบันเหลือน้อยมาก
ในพื้นที่หมู่สิบเนี่ยจะมีอยู่สองสามหลังที่ทำแบบนี้มีการเคลื่อนย้ายแบบนี้
ต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ไม่ได้คิดเงินด้วยนะ
เขาก็สินน้ำใจอะไรไปก็แล้วแต่กันก็เป็นน้ำใจคนในหมู่บ้าน
คุณชัยชนะบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นการย้ายบ้านแบบนี้คงไม่มีให้เด็กรุ่นหลังเห็นอีกแล้ว
เพราะขนาดตัวเขาเองที่เป็นเจ้าของบ้านที่ซื้อต่อมาอีกทีนึงจากคุณลุงเนี่ย
ก็ยังเพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันเกิดมาอายุปูนนี้แล้ว ค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวในรอบสิบปีที่ผ่านมา
เพราะว่าหลังจากนี้ไปก็คงไม่ได้มีการย้ายบ้านอีกเพราะบ้านมันก็เก่าแล้วล่ะ
แล้วเราได้เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือคนในหมู่บ้านนี้มีความสามัคคีมากนะคะ